ส่วนเรื่องนี้ที่นครศรีธรรมราชอย่างที่เรารายงานนะคะว่าสภาพอากาศเนี่ย
หลายที่รอลมหนาวแต่ทางภาคใต้ยังเจอฝนตกกระหน่ำนะคะนครศรีธรรมราชเนี่ย
ฝนตกหนักแล้วก็น้ำป่ามาค่ะคุณผู้ชมมาเป็นก้อนใหญ่เลยนะคะ
เป็นน้ำป่าเขาหลวงนะคะมาทะลักมาที่ชุมชนคีรีวง
แล้วบังเอิญว่าเด็กเนี่ยไปเล่นน้ำอยู่ตรงจุดนี้
ก็ถูกน้ำป่าเนี่ยซัดลอยไปตามแม่น้ำโอ้โห
ล่าสุดเจอแล้วนะคุณนัทพงศ์แต่ว่าน้องเป็นร่างไร้วิญญาณ
โอ้เสียใจด้วย นี่แหละค่ะนี่คือผลพวงจากฝนตกหนัก
ในพื้นที่นครศรีธรรมราชเขาบอกตอนนี้ยังไม่หยุดนะคะ
ป่าเขาฝนตกสะสมต่อเนื่องหลายชั่วโมงติดต่อกันนะคะ
น้ำก็ไหลผ่านชุมชนคีรีวงเป็นน้ำป่าแบบนี้แหละค่ะ
จากต้นน้ำบนเทือกเขาหลวงมาแบบรุนแรงมวลน้ำมหาศาลทีเดียวค่ะ
แล้วก็หลังเกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากแบบนี้นะคะ
ทางภูมิกับสภ.ลานสกาได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุน้ำพัดพาเด็กชายอายุห้าขวบ
ศูนย์หายไปขณะที่เล่นน้ำอยู่ริมคลอง
ก็เลยมีการประสานมูลนิธิประชาร่วมใจไปค้นหาร่างเด็กในที่เกิดเหตุ
ก็ค้นหานานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะในที่สุดพบร่างค่ะ
เด็กเนี่ยถูกน้ำพัดไปไกลจากจุดเกิดเหตุกว่าสองกิโลเมตรอะค่ะ เนี่ยแหละค่ะ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยมีเด็กอายุห้าขวบเขาปั่นจักรยานไปเล่นน้ำริมคลองค่ะ
แล้วก็เจอกับน้ำป่าอย่างที่เราเห็นนี่แหละมันหลากลงมาอย่างเร็วและรุนแรง
ก็กวาดเอาร่างของน้องนะลงไปในลำน้ำซัดไปติดกับสะพานชุมชนวัดสมอช่าง
เจ้าหน้าที่กู้ร่างเอาไว้ได้แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลชนสูตร
ก่อนที่จะส่งมอบให้กับครอบครัวเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะกับครอบครัว
แต่ช่วงนี้ทางโซนภาคใต้ก็ยังต้องระมัดระวังนะคะ
ฝนตกหนักน้ำป่าก็อาจจะมาแบบนี้ได้อีกค่ะ